วันนี้โรงพยาบาลพระรามสองได้ให้ทนายความออกมาชี้แจงกรณีคดีความที่เกิดขึ้นนะครับ
เกี่ยวกับหญิงสาวที่ถูกสามีสาดน้ำกรดมารักษาที่โรงพยาบาล แล้วก็ไม่มีการรักษาเกิดขึ้นจนไปเสียชีวิตที่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง
โดยได้บอกว่าขอให้ทุกฝ่ายนั้นรอผลการตรวจสอบอย่างเป็นทางการออกมาจากกระทรวงสาธารณสุข
หากมีใครที่พูดบิดเบือนออกไปจากข้อเท็จจริงนั้นจะถูกฟ้องร้อง ติดตามจากรายงานครับ
นายสุรพัฒน์ประภาพรทนายความผู้รับมอบอำนาจจากโรงพยาบาลพระรามสองออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว
กรณีโรงพยาบาลถูกกล่าวหาว่าปฏิเสธรักษานางช่อลัดดาธารวรรณที่ถูกสามีใช้น้ำกรดสาดก่อนเสียชีวิต
ขณะไปรักษาในโรงพยาบาลที่เธอมีสิทธิ์ประกันสังคม
นายสุรพัฒน์กล่าวว่าจากการติดตามข่าวสารทั้งสื่อหลักและโซเชียลมีเดียพบว่าเป็นการให้ข่าวสารที่ไม่ถูกต้องและบิดเบือนทำให้โรงพยาบาลพระรามสองเสื่อมเสียชื่อเสียง
หลังจากนี้จะตรวจสอบข้อมูลหากพบว่ามีการนำเสนอข่าวที่บิดเบือนและไม่ตรงข้อเท็จจริง จะดำเนินการตามกฎหมาย
ทั้งนี้ยืนยันว่าโรงพยาบาลมีแพทย์ประจำเวรซึ่งได้ให้ข้อมูลทั้งหมดกับกระทรวงสาธารณสุขและพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้ว
รวมถึงได้มอบพยานหลักฐานทั้งหมดในวันเกิดเหตุด้วย
ขอให้รอผลการตรวจสอบจากกระทรวงสาธารณสุขในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
สำหรับการแถลงข่าววันนี้ทนายความปฏิเสธไม่ให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพูดหรือกล่าวใดๆต่อหน้าสื่อมวลชนแม้ว่าทางสื่อจะพยายามสอบถามข้อเท็จจริงต่างๆ
ด้านนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเปิดเผยว่า
จะนำข้อมูลเรื่องราวการติดสินบนเจ้าหน้าที่กู้ภัยในการให้กู้ภัยนำผู้บาดเจ็บมาส่งให้โรงพยาบาลพระรามสอง
โดยจะให้เงินสินบนเป็นรายกรณี อีกทั้งยังมีโบนัสให้อีกด้วย
กู้ภัยก็มีหลักฐานที่เป็นหนังสือจดหมาย นะที่เขาทำหนังสือถึงกู้ภัย
ว่าถ้ากู้ภัยเอามาส่งนะครับก็จะมีโบนัสอะไรเงี้ยเป็นเอกสารของทางโรงพยาบาลเช่นเดียวกัน
กู้ภัยนี่คือกู้ภัยเจ้าไหนมูลนิธิไหนบ้างคะ

ก็คือเขาส่งให้ทุกมูลนิธิของกู้ภัยใช่
ใช่ในย่านในย่านในย่านฝั่งธน
ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ นายอัจฉริยะจะเข้าให้ถ้อยคำ
กับคณะกรรมการรับเรื่องราวร้องทุกข์ที่กระทรวงสาธารณสุข
โดยที่ฝั่งโรงพยาบาลก็จะส่งตัวแทนเข้าให้ข้อมูลเช่นกัน
ส่วนในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้จะเข้าร้องต่อ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ให้ตรวจสอบและกำกับดูแลเรื่องการตรวจสอบอาคารของโรงพยาบาลพระรามสองกับเครือข่าย
ยืนยันว่ามีหลักฐานเป็นรายชื่อของผู้ที่ถูกโรงพยาบาล
นำไปใช้เบิกเงินทั้งที่ไม่เคยไปรักษา
จากจุดแรกของเรื่องราวรักษาผู้บาดเจ็บกระทั่งเสียชีวิต
บานปลายสู่เรื่องราวต่างๆของโรงพยาบาล
ถูกเปิดเผยออกมาผ่านสื่อต่าง
แต่ละประเด็นที่ถูกเผยแพร่ออกมาต้องรอดูกันว่า
ผลจากการตรวจสอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น
จะสรุปออกมาว่าอย่างไรเพื่อไขข้อข้องใจของญาติผู้เสียชีวิต
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน